คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้นะคะที่ระยองที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วก็มีความคืบหน้าแล้วล่ะค่ะสำหรับกรณีที่แฟนเก่าหึงหวงอดีตแฟนสาว
เห็นอดีตแฟนสาวซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผู้ชายคนใหม่ออกไปจากที่พักด้วยความที่อยู่ที่พักเดียวกันห้องใกล้กัน
ก็เลยหึงหวงนะคะขี่รถจักรยานยนต์ตามไปแล้วก็ไปถีบรถเขาล้มแล้วเอามีดไปแทงผู้ชายคนใหม่จนเสียชีวิตค่ะ
มีภาพบนถนนจะเห็นชัดเจนเลยนะฮะ นี่ค่ะได้ยินเสียงร้องนะคะ อืมเพราะว่าแทงไปสี่แผลค่ะ โอ้โห
คือถีบรถเขาล้มก่อนแล้วก็ย้อนกลับไป ใช่ค่ะ

กล้องนี้อยู่อีกฝากฝั่งถนน

นายรัติพงศ์ตานะอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
พานางสาวจิตกัญญาหรือสาออกมาจากแคมป์คนงานก่อสร้าง
ในเก้งแซ่เฮออดีตแฟนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถีบรถของนายรัติพงศ์จนล้ม
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในภาพตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
คือมีการชกต่อยกันก่อน
สุดท้ายมีการแทงกัน
เพราะว่าตัวในเก้งเนี่ยพกมีดมาด้วย
แทงใส่นายรัติพงศ์จนเสียชีวิตนะคะ

แทงเข้าไปที่ราวนมขวากลางอกใต้สะดือไหล่ด้านหลัง นายรัติพงศ์เนี่ยนอนหงายเสี
ชีวิตคาที่ จังหวะสุดท้ายในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าในเก้งเนี่ยค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุเดินกลับไปหานางสาวสาแล้วเหมือนกับพูดอะไรบางอย่าง
แล้วในเก้งก็วิ่งกลับไปที่รถจักรยานยนต์แล้วขี่หลบหนีไป
อันนี้คือสภาพของผู้เสียชีวิตถูกแทงไปสี่แผลนะคะ
เดี๋ยวช่วงท้ายท้ายอาจจะเห็นว่าเหมือนผู้ก่อเหตุคุยอะไรกับฝ่ายหญิงนี่แหละ ครับ
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็หนีไป
คือตอนหนีไปเนี่ยค่ะในเก้งทิ้งมีดเอาไว้นะคะ
เป็นมีดทำครัวยาวสักฟุตหนึ่งได้
ก็มีรองเท้าแตะตกอยู่ข้างหนึ่ง
หมวกกันน็อกสีดำหนึ่งใบ
อยู่ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะแต่
จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปไปเจอกับป้าน้อย

เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานไม่ได้เห็นตอนเกิดเหตุ
เพราะว่ากำลังยืนตากผ้าอยู่ในบ้านแต่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้เห็นแต่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ล้มเสียงดังมาก
ก็ชะโงกหน้าออกไปดูเห็นฝุ่นตลบเลยอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน
ก็ไม่ได้สนใจตากผ้าต่อสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนตะโกนร้อง
ทีนี้คนก็เริ่มมามุงดู เริ่มออกมามาดูกันที่หน้าหมู่บ้าน
เห็นนายรัติพงศ์นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นนะคะเสียชีวิตไปแล้ว
เห็นว่าผู้ก่อเหตุรีบขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ผู้หญิงที่มากับผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ตรงพื้นนะคะ
ตัวผู้หญิงเนี่ยค่ะนางสาวสาเนี่ยก็มีแผลนะคะ
เลือดออกที่ศีรษะที่หน้าและมีรอยถลอกเต็มตัวค่ะ

มีคนมีรถจอดแล้วรถกระบะเขาจอดดูอยู่
นอนหงาย ไม่มีอะนิ่งแล้วหมวกกันน็อกก็ใส่อยู่
งั้นเนี่ยยังไม่ได้ถอดอะไรแล้วผู้หญิงนะครับผู้หญิงนั่งอยู่
นั่งดูอยู่ แผลที่ใบหน้าแถบหนึ่ง มีแผลมีอะไร เขาร้องไห้
เขาพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ชัด
จุดที่เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดอยู่บนถนนสายโขดหินเขาไผ่
ชุมชนเขาไผ่เยื้องเยื้องกับหน้าหมู่บ้านบุญถาวรแปด
ที่ในเก้งผู้ก่อเหตุและนางสาวสาฝ่ายหญิง
อยู่ที่แคมป์คนงานเดียวกันเนี่ยนะคะ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปสองกิโลตามแผนที่นี้เลย
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่แคมป์คนงานก่อสร้างอะค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าห้องของในเก้งผู้ก่อเหตุ

อยู่ท้ายของที่พักคนงาน
แล้วห้องอยู่ตรงกันข้ามกัน ในเก้งอยู่ฝั่งซ้าย
ห้องนี้เลย บี เจ็ด ขีดหนึ่งห้า นี่นะคะ ห้องของฝ่ายหญิงอยู่ฝั่งขวา

ตรงกันข้ามกันแบบนี้ค่ะห่างกันแค่สองเมตรเยื้องกัน

ก็คือหลังเกิดเหตุห้องก็ล็อกใส่กุญแจนะคะทั้งสองห้อง
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่ดูแลที่พักคนงาน

นางสมยศบอกว่าตกใจมากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คิดเลยว่าในเก้งจะใจร้อนแบบนี้ปกติในเก้งที่เธอรู้จักเนี่ยเป็นคนใจเย็นมาก
พูดจาเพราะมากค่ะแต่เมื่อปีก่อนเนี่ย
เคยทำงานกับในเก้งที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา ตอนนั้น
ในเก้งคบหากับนางสาวสาคืออยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาเลยนะคะ
ครับ แต่พอย้ายมาที่นี่ นางสาวสาเลิกกับในเก้ง
ก็เลยแยกกันอยู่อยู่คนละห้องห้องเยื้องตรงกันข้ามกัน
นางสาวสาขอเจ้าของแคมป์ว่าแยกห้องนะ เลิกกันแล้ว
แต่ในเก้งก็ไม่พอใจมีปากเสียงทะเลาะกับนางสาวสาบ่อย
วันดีคืนดีในเก้งก็ไปเคาะประตูห้อง
ขอให้นางสาวสายอมยกโทษแล้วกลับมาคบกันเหมือนเดิม
แต่นางสาวสาเขาก็ไม่ยอมเขาไม่ยอมกลับไปคบกัน
สุดท้ายช่วงปีใหม่ ก็เพิ่งมารู้ว่านางสาวสามีแฟนใหม่อะค่ะ
คือนายรัตพงศ์นัตติพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
นางสาวสาไม่ได้กลับมานอนที่นี่หลายคืนแล้ว
คนที่ดูแลที่พักคนงานบอกเพราะว่านางสาวสาเขาไปมีแฟนใหม่
ช่วงเย็นสี่มกราคม นายรัติพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งนางสาวสาที่หน้าห้อง
ทีนี้ในเก้งคนรักเก่าเห็นค่ะไม่พอใจไปหาเรื่องไปต่อยนะคะ
ต่อยนายรัติพงศ์ในเก้งเอาเชือกจะไปรัดคอนายรัติพงศ์ด้วยนะคะ
แต่คนงานก่อสร้างที่อยู่ในแคมป์มาช่วยมาจับแยกกัน
ทั้งคู่ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
เก้งตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ตามไปประกบแล้วก็ก่อเหตุ
ก็บอกว่าสงสัยในเก้งคงเหลืออดละมั้ง
รับไม่ได้ละมั้งที่จะต้องสูญเสียคนรักเก่าไปจริง
แล้วคนรักเก่าพาชายคนใหม่มาถึงที่พัก
เหตุที่ทำให้ในเก้งก่อเหตุนี้ค่ะ
พอดีนี่เขาอยู่ชั้นผัวเมียแต่พอทะเลาะกัน
ก็แยกห้องกันอยู่ทีนี้ก็ผู้หญิงก็ไปมีคนใหม่
แล้วก็เลิกกันไปแล้ว แต่ก็พอมาอยู่อยู่สองพอป้าย้ายมานี่
ป้าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ก็ได้ยินว่าผู้หญิงก็มีคนใหม่อีก
ก็เพิ่งตีไปวันที่ที่เขาพาผู้ชายคนใหม่มาส่ง
ได้ยิน อ่าก่อน ทะเลาะกันที่นี่เหรอครับ
กันตรงข้างนอกเนี่ยค่ะตรงผู้ชายคนใหม่มาส่งทีนี้
คนชื่อเก้งได้ยินเพื่อนแต่ป้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเท่าไหร่หรอก
ได้ยินแต่พวกคนงานคุยกันว่าเขาไปตามกันมาตั้งแต่ตลาดแล้ว
ขี่รถตามกันมา มาถึงตรงนี้ก็มาทะเลาะกันแล้วมารั้นคอ
ผู้ชายคนที่ตายแต่คนนี้ก็อยู่มันยังไม่ได้ไปทำงาน
พอมันรู้ว่าแฟนมันจะไปกับคนใหม่
มันก็เลยตามไป จะตามไปก่อเหตุ เพื่อนข้างห้องบอกว่า
ในเก้งกับนางสาวสาเพิ่งมาอยู่ที่พักคนงานตรงนี้ได้แค่สองเดือนนะคะ
เย็นก็ใช้ชีวิตกันตามปกติไม่เห็นเคยทะเลาะหรือว่าสร้างความวุ่นวายอะไรให้
ทุกคนในแคมป์คนงานตรงนี้ตกใจมากค่ะที่ในเก้งฆ่าคนตาย
เขาก็ไม่มีไม่เคยทะเลาะกัน แต่แต่ทราบอยู่ใช่ไหมว่าเขาเลิกกัน อ่าฝั่งฝ่ายหญิงเขาก็ว่าเขาเลิกกันแต่ว่าฝ่ายชายเขายังรักฝ่ายหญิงอยู่ ถ้าดีๆมันก็ผู้ชายก็จะไปเรียกหาผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงก็จะมาหาผู้ชายเหมือนเหมือนเดิม เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรหรอกเขาก็แค่ว่าอาการหนูดีขึ้นไม่ต้องเป็นห่วงนะ
น่าจะวันนี้หมอให้หนูกลับเขาก็บอกแค่นี้ค่ะ
ส่วนนายรัติพงศ์ผู้เสียชีวิตนะคะตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมาบตาพุธ
รอญาติติดต่อรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาส่วนในเก้งผู้ก่อเหตุนะคะ ยังไม่ได้ตัวเลยนะคะยังหนีอยู่ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.มาบตาพุธขอ
นุมัติศาลจังหวัดระยองออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ก็หลังจากออกหมายจับได้ไม่นานนะครับทุกผู้ชมครับ สุดท้ายตำรวจก็ตามไปจับจนได้นะครับ
ตำรวจสพมับตะพุธนะครับไปจับในเก้งได้ที่ถนนสุขุมวิทย์ซอยหนึ่ง
ตรงข้ามหมู่บ้านแผ่นดินไทยตะบนห้วยโป่งที่อำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็ตรวจค้นที่ตัวเนี่ยเจอมีดนะฮะเป็นมีดเหล็กสีดำยาวสิบสองนิ้ว
ปกติไว้ใช้ฟันต้นไม้ฮะอยู่ในตัวด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ
เขาถึงเสียชีวิตเนี่ยฮะมีดยาวขนาดนี้นะครับ
นี่เป็นมีดที่ใช้ในวันเกิดเหตุเลยนะครับ
เก็บเอาไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์นะฮะมีดเหล็ก ยาวสิบสองนิ้วนะครับ
เก้งผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุ
เพราะโกรธแค้นผู้ตายที่มาแอบชอบนางสาวสาที่เป็นภรรยาของเขา
เขากับนางสาวสาเนี่ยคบกันมาได้สามปีทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่สระบุรีแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่แคมป์ที่ระยอง
ได้ประมาณหนึ่งเดือนหลังจากนั้นเขาก็จับได้ว่า
นางสาวสากับผู้ตายคุยแล้วก็รู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
ตั้งแต่อยู่ที่สระบุรี แล้วก็เป็นแฟนคบหากัน
ซึ่งพอย้ายมาอยู่ระยองเนี่ยก็ยังแอบติดต่อกันอยู่
ผู้ตายมาหานางสาวสาที่แคมป์พักคนงาน
ทำให้เขาไม่พอใจก็เลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
แต่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทะเลาะตบตี แล้วก็แยกย้ายกลับที่พักไปก่อน
จนกระทั่งสี่มกราคมประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา เขาได้ยินนางสาวสาคุยโทรศัพท์กับผู้ตาย
บอกว่าให้มารับที่แคมป์คนงาน แล้วก็พากันนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ออกไปข้างนอก
พอเขาเห็นเขาบอกว่าเขาทั้งโกรธแล้วก็โมโห ก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามออกไป
จนกระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุ ก็เลยตัดสินใจถีบจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยล้มลง
ตรงนี้ฮะ ที่ฝุ่นตลบตรงนี้คือจักรยานยนต์ผู้ตายล้มลงแล้ว
แล้วนี่ฮะในเก้งบอกว่าก็ขี่รถย้อนกลับไป
แต่ตรงเนี้ย ในเก้งเขาอ้างว่าพอเขาย้อนกลับไปเนี่ย
ผู้ตายเดินถือมีดเป็นมีดทำครัวเนี่ยปรีเข้ามาหาเขาก่อน
แล้วก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นชุนละมุน
เขาก็เลยเอามีดที่เตรียมมาอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์เนี่ย
หน่ำแทงไปหลายครั้ง จนผู้ตายเนี่ยล้มลงแล้วเขาก็หลบหนีไป
ก่อนที่จะมีเรื่องกันนี่ก็คือช่วงวันก่อนก็คือทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าครับ ทะเลาะกันมาก่อนครับทะเลาะสองสามคำนะครับ มีการลงไม้ลงมือกันก่อนไหม ไม่มีครับ อ่า ก็สุดท้ายก็ ควบคุมสติของตัวเองไม่ได้นะฮะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายนะครับ